เอาล่ะเจอกันแล้วสวัสดีครับอาจารย์ปอ
อาจารย์ปอค่ะวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเลขเจ็ดเยอะมากเลยนะคะ
คุณชนะเนี่ยเขาจะพาไปสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วค่ะ
ดีหรือมันไม่ดีกันแน่หลายคนสงสัย
เอาเป็นว่าเลขเจ็ดนะคะ ก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อไม่ ดีแน่นอนอยู่แล้ว ครับค่ะ
ทุกเลขมีความดีและความด้อยใน ตัวเองนะคะ ครับค่ะ
เรามาดูกันค่ะสำหรับเลขเจ็ดจะเป็นนิยามของดาวเสาร์
พลังของดาวเสาก็คือความบากบั่นมุมานะ แต่แอบมีความเครียดและทุกโศก
เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเรามาดูในด้านดีก่อน
ด้านดีเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่มีเลขเจ็ดในตัวเนี่ย
เป็นคนที่มุมานะทุกอย่างอยู่ในความรับผิดชอบของเขา
เขาจะต้องทำทุกอย่างให้เพอร์เฟคร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อคนที่เขารักและคนที่เขามีส่วนดูแลดูแลอยู่ตลอดนะคะ
ซึ่งแน่นอนค่ะสิ่งที่ต้องตามมาคือเขาจะเครียด
เพราะงานทุกอย่างอยากให้มันเป็นไปตามแผน
ไม่อยากให้พลาดอะไรไปเลยถ้าพลาดไปแล้วก็จะนอนไม่หลับค่ะ
ย้ำกลับมาทำดึกนี่ก็ลุกขึ้นมาทำข้าวเข้าไม่ทานก็ได้

เป็นคนมุมานะตั้งใจจริง
เมื่อกี้เลยด้านเสียคือเครียด
แล้วบ้างานไม่มีเวลาให้คนใกล้ชิดเลย
พอไม่มีเวลาการพูดจาของเขาก็ไม่หวานอยู่แล้ว
เนื่องจากเลขเจ็ดเป็นเลขที่ไม่ได้เป็นเลขของการสื่อสาร
เป็นเลขของการเอาจริงอย่างเดียวเลย
ก็เลยทำให้การพูดจากคนใกล้ชิดก็มีปัญหาอีก
ก็ยิ่งเครียดหนักกันเข้าไปอีก
ใครอยู่ใกล้ก็จะเครียดตามไปด้วย
อาชีพที่เหมาะกับคนเลขเจ็ดนะคะ ครับ
ก็ให้ดูว่าอาชีพทุกอาชีพที่ต้องใช้ความรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบอดทนกับโครงการในระยะยาว
อย่างเช่น ช่างอิฐหินปูนทรายพวกนี้แน่ๆนะคะ
เราก็ยังมีเรื่องของอาชีพนักการเมืองด้านการเมือง
ที่ต้องอาศัยความอดทนมุมานะในระยะยาวเช่นกันนะคะ ค่ะ ครับ
พวกนำสิ่งของใช้แล้วกลับมาใช้
สิ่งพวกนี้นอกจากว่าต้องอดทนกับอะไรที่อยู่ในช่วงเวลาระยะยาว
ก็ต้องอดทนกับสิ่งที่เป็นรายละเอียดเล็กน้อย
อย่างเช่นกลิ่นอย่างเช่นเศษเล็กเศษน้อย
ต้องจับกลับมารวมกันนะคะต้องใช้เวลา
แล้วก็จะมีเรื่องของงานที่ต้องใช้แรงงานค่ะ
อย่างเช่น พนักงานโรงงานอุตสาหกรรม ค่ะ

เพราะว่าทำงานหนักมากแล้วเครียดมากด้วย
งานเกษตรกรรมค่ะอันนี้ต้องอาศัยความมุมานะ
เนื่องจากว่าสภาพธรรมชาติเปลี่ยนแปลงบ่อย
แล้วไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลย
ไม่ใช่ว่าเราพูดว่าเจ็ดอย่างนี้จะไม่ดีทั้งหมด

เรามาดูกันเลยค่ะว่า เจ็ด ควรคู่กับเลขอะไรบ้างนะ คะ ค่ะ อา
อย่างสัปดาห์ที่แล้วที่เราแอบเปลยไปแล้วว่า
เป็นเลขของการที่มีคำพูดหนักแน่น
พูดจริงทำจริงทำแล้วก็ทำได้จริง
แล้วคนก็ฟังเขาด้วยนะคะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้
จะมีประโยชน์กับการขายอสังหาริมทรัพย
หรือโครงการใหญ่ ค่ะ ทำจริงไม่ได้โม้
ใช่ไม่ได้โม้เลยนะคะ แล้วก็มี เจ็ดห้า
สำหรับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ต้องเน้นว่าใช้สำหรับช่วงบุกเบิกโครงการใหม่
เนื่องจากจะเป็นคนที่ต้องอาศัยความอดทน
และความมุมานะและความตั้งใจอย่างดีเยี่ยม
เพราะโครงการใหม่เราต้องรู้แหละว่า มาด้วย
มาด้วยความไม่รู้อะไรเลยก็มี
มาด้วย ใช่ใช่ต้องมุมานะที่ตัวเองก่อนนะคะเริ่มจากศูนย์เลย

อันนี้ทุกคนจะบอกว่ารู้จักดีเลยเป็นเรื่องของเงิน
เรื่องของธุรกิจเรื่องของอำนาจบารมี
แล้วก็เรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยใจใหญ่ใจนักเลงนะคะ
อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ ใช่แต่ก็ต้องเลือกใช้เหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราเราทำงานสมมุติเราทำงานรับเงินเดือนเนี่ย
แล้วเราไปใจใหญ่ใจนักเลงเงินเดือนหมดอีก
ก็หมดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วฮะ ค่ะ
ก็ยังมีเลขที่คู่ได้อีกนะคะ ก็คือ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
สำหรับเลขนี้จะเหมาะกับนักโปรแกรมเมอร์
ออกแบบโปรแกรมออกแบบแอปพลิเคชัน
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับของขลังเครื่องลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่างค้าขายวัตถุมงคลค่ะ
บอกว่าคู่นี้มีแนวคิดที่แปลกแหวกแนวด้วย
ใช่มีเท้าที่แปลกเพราะว่าส่วนหนึ่งตัวเขาแปลกอยู่แล้ว
เพราะว่าเลขเก้าอย่างที่เราบอกมันไปได้สามภพเลยอะค่ะ
ไปทั้งเทคโนโลยีไปทั้งเรื่องภาษาแล้วก็ไปทั้งเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ
เขาเลยมีความคิดแปลกตลอดแต่แปลกแล้วได้ดีนะ

มีความแปลกใช่ ก็
เราก็พักไว้ก่อน ไว้สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงว่า ครับ
เลขเจ็ดอยู่กับอะไรไม่ดี อยู่กับอะไรไม่ดี
แต่ถ้าอยู่กับอะไรไม่ดีเดี๋ยวติดตามสัปดาห์หน้า

จดได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าเรามีเลขเจ็ดแล้ว
เอาไปคู่กับเลขอะไรแล้วมันจะส่งผลดีขึ้น

เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาตรวจสอบกันนะคะว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งไลน์มาหาเราเนี่ย
อยากจะให้อาจารย์ปอช่วยดูให้ว่าเลขนี้เหมาะกับท่านหรือเปล่า
เราไล่เลี่ยงกันมาเลยนะคะเริ่มจากคุณปอยนะคะ
ส่งบ้านเลขที่มาค่ะ สองเก้าทับหนึ่งเจ็ดหก อาชีพนักวางแผนค่ะ

โอ้โหคุณปอยบ้านเลขที่ปราบเซียนจริงนะ

อาจารย์เองก็เลยยังเลือกอยู่ว่าจะตัดเลขอะไรออกให้คุณ
เราดูด้านเลขหลังทับไปก็คือก่อนหน้าด้วยค่ะ
ความจริงดูหลังทับ จะจะจะชัดเจนกว่า ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสได้แก้แล้วเราก็แก้หมดเลยดีกว่า

หนึ่งเจ็ดหกเนี่ยเจ็ดหกเนี่ยเป็นเลขของการเลิกลาหย่าร้าง นะคะ อื ม
แยกกันอยู่แล้วก็มีศัตรูทำคุณคนไม่ขึ้น
อย่างหนึ่งเจ็ดก็เครียดเหลือเกินเครียดกดดัน

ตัดเลขเจ็ดออกค่ะ

ก็คือเอาทองคำเปลวไปแปะที่บริเวณเลขเจ็ดเอาไว้เลขเจ็ดเอาไว้

บ้านนี้จะกลายเป็นบ้านที่มีความละเอียดละออ
ในเรื่องของการใช้ชีวิตและเรื่องของการเงิน

เอาล่ะได้วิธีการแก้ไขไปแล้วนะ เอาทองคำเปลวเนี่ยไปปิดเอาไว้ตรงเลขเจ็ดนะครับ ค่ะ ค่ะก็จะทำให้จากที่จะมีปัญหาก็จะกลายเป็นบ้านที่จะมี
แต่ความอบอุ่นความละเอียดอ่อนนะคะยินดีด้วยกับคุณปอย
ท่านต่อไปนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้มาคือ เจ็ด ตัวนะคะ
แปดสองแปดเจ็ด อาชีพขายของชำอ่า แปดศูนย์อะไร
นะคะ ศูนย์เจ็ดหก นะคะ ค่ะ ศูนย์หนึ่งหก แปดสองแปดเจ็ดขายของชำค่ะ ศูนย์หนึ่งหก ของชำนะคะ
เนื่องจากว่าเปิดเปิดตัวแรกมันเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยล่ะ

เรื่องสุขภาพเนาะอย่างเช่น การปวดไมเกรนบ่อย
การมีปัญหาด้านสายตานะคะ ค่ะ
แล้วก็คนคนนี้จะค่อนข้างปีกวิเวก
เวลามีปัญหาจะไม่ค่อยคุยกับใครอยู่กับตัวเองในห้องนะคะ ครับ
มาด้วย หนึ่งหก หนึ่งหก จะเป็นเลขของความละเอียดละออ

แต่มันมันจะมาขัดแย้งตรงที่ว่า หกสิบแปด เป็นเลขของความสนุกสนานในการใช้เงินเนี่ยสิ
ถ้าสนุกสนานในการใช้เงินเนี่ยนะ

เงินเขาก็เข้าด้วยแต่ก็ใช้เยอะ
อาจารย์เขามีแปดเจ็ดด้วยเนี่ยค่ะที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องอำนาจ
มีเส้นสายเงินก้อนโตเสี่ยงโชคอันนี้ก็ได้ด้วย
คือจะบอกว่าเบอร์ของคุณคนนี้นะคะ
เป็นคนที่มีเงินเข้าตลอด
เข้าก้อนใหญ่เข้าเรื่อย
แต่จะไม่มีระเบียบในการใช้เงิน

ใช่ค่ะ พยายามวาง ห้า ไว้ท้ายเบอร์
หรือมี ห้า สักตัวในเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
แล้วก็ให้ตัดตัดศูนย์ออกไปนะคะ
เพราะศูนย์นี้อยู่ตรงไหนก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ

ล่ะได้คำตอบได้แนวทางแล้วนะคะ

ต้องบอกเลยว่าเป็นคนมีหนี้สินนะคะ

แล้วก็หาเงินมาได้จ่ายให้คนรอบตัว

แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักมากถึงขั้นเครียด
แต่ว่าสู้งานข้อดีคือเขาสู้งาน
ไม่ย่อท้อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
แต่อุปสรรคชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะ
แล้วก็จะมีอาการปวดหลัง ปวดเส้นเอ็นแล้วล่ะตอนนี้แน่ๆ

แล้วเขามีข้อดีข้อหนึ่งคือ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อ่าอย่างน้อยยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะ
ค่ะ ก็สำหรับท่านนี้
ก็แนะนำให้เปลี่ยนเบอร์ไปเลยดีกว่าค่ะ
ทำแล้วก็ควรจะต้องได้รับเอง

งานบริการนะคะก็อย่างที่บอกว่า สองสี่หก ประเภทนี้นะคะ สองสี่หกหกหก ค่ะ ครับ

เน้นความสนุกสนานล่าเริงช่างพูดช่างคุยดีกว่า
เอาล่ะงานบริการก็ต้องใจเย็นกันหน่อยนะ
อีกหนึ่งหมายเลขนะคะส่งมาเช่นกันน่าจะเป็นคุณนัทนะคะ
หมายเลขเจ็ดหลักคือ แปด สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า อาชีพประกันค่ะ ประกันความ

ถ้าไม่ได้มองว่าอาชีพประกันถือว่าเป็นเลขที่ดีมากนะคะ
เนื่องจากว่าเปิดมาเหมือนจะเป็นเลขหงเลย
คือ แปดสองเก้า จะเป็นเรื่องของเงินก้อนโตอำนาจบารมี
แล้วก็จะเป็นคนที่กระตือรือร้น ครับ
ทำงานนี่ไม่ไม่มีเหนื่อย
ลูกค้าเข้ามานี่แย่งกันคุย
โอ้โหหนักเอาเบาสู้
แล้วก็เป็นคนรู้จักปล่อยวางมีสติที่ดีอย่างรู้ด้วยตัวเองนะคะ
ถ้าเอายังไงดีล่ะถ้าเป็นผู้ขายประกัน
ก็จะบอกว่าถ้าเราอยู่ในระดับที่ไม่ต้องคุยกับลูกค้าเยอะ
ไม่ต้องเหมือนกับไปชักชวนออดอ้อนขนาดนั้น

แต่ถ้าเราต้องอยู่ในระดับที่ต้องคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะบอกว่า
อย่างเช่นว่าคุณคุณลุงป่วยเป็นนู้นเป็นนี้
ประกันแบบนี้ดีกว่านะคะ อย่างนั้นดีกว่านะคะ ค่ะครับ

แต่ถ้าเป็นระดับหัวหน้าไปแล้วถือว่าเหมาะค่ะ ค่ะ
เอาล่ะก็ได้แนวทางนะคะ
สำหรับตัวเลขที่จะคลิกชีวิตได้
ถือว่าครบถ้วนนะถ้าไม่ครบถ้วนคุณผู้ชม
มีคำถามเพิ่มเติมก็ยังติดต่ออาจารย์ปอได้หลากหลายช่องทาง
เอาล่ะวันนี้เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเลขเจ็ดกันไปแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาทิตย์หน้าเรื่องของเลขเจ็ดยังไม่หมดถูกไหมฮะ
ใช่ แล้วอาทิตย์หน้าจะมาพูดเรื่องความรักด้วย เพราะมี ปัญหาอะไรก็โทษเลขเจ็ดกันถูก ต้อง อืมโออาถรรพ์เลข้ เจ็ดเอา แล้ว ค่ะ อ๋อ จริงๆที่ เขาบอกว่าคบกันเจ็ดปีแล้วก็เลิกแบบ เนี้ยเหรอ คะ เอาล่ะ ใช่ ค่ะ เอาล่ะ พลาดไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเลขเจ็ดและความรักมัน